เป็นฝั่งทีมเยือนที่ได้ลูกเตะมุมบอลมาอยู่ที่เฉลิมพล
เฉลิมพลลากหลบไปหนึ่งคนที่สองไม่ผ่านครับ
อ้าวแต่บอลปลิ้นเข้าหาทางภูมิทรัพย์พลิกบอลหาพื้นที่และกดด้วยขวาเรียบร้อย
ลูกนี้โชว์ทักษะกระโดดบอลข้ามหัวพร้อมพลิกตัวหลบผู้เล่นสมุทรสาครได้อย่างเหนือชั้นจริงๆ

เป็นการสวนกลับของทีมกุ้งสายฟ้าสุราษฎร์ธานีเจ้าถิ่น
ปานเทพพาบอลขึ้นมาและจ่ายต่อให้กิติพงศ์
กิติพงศ์ดึงบอลหนึ่งจังหวะแล้วซัดด้วยขวาเสียบคานไม่เหลือครับ โอ้โห

ราชนาวีกับกรมทางหลวงเป็นผู้เล่นทางฝั่งทีมเยือน
จังหวะนี้ณัฐวุฒิตัดบอลได้ก่อนจะพาบอลผ่านครึ่งสนาม
หมุนตัวหลบผู้เล่นราชนาวีและสับไกด้วยขวาไปตีเซฟอย่างน่าเสียดายเลยทีเดียว
ปิดท้ายที่สนามเทศบาลปลายบาง นนทบุรีพบชลบุรีบลูเวฟ
มีจังหวะของสองผู้เล่นทีมพึ่งพิฆาตมาให้ดูกัน
ลูกแรกเป็นทางด้านธีรนัยที่ได้บอล
แล้วม้วนตัวหลบผู้เล่นฉลามชลสองคนก่อนจะเชื่อมบอลต่อให้เพื่อนร่วมทีม
อีกหนึ่งลูกเป็นจังหวะที่นัดประดับพลอยรับบอลจากเพื่อน
ก่อนจะใช้ความสามารถเฉพาะตัวพาบอลหนีผู้เล่นชลบุรีสองคน
สัปดาห์หน้ากลับมาพบกัน
ได้ใหม่กับจังหวะสวยๆของศึกฟุตซอลไทยลีก